ผู้หญิงเจ้าของรถนะครับโพสต์คลิปวัยรุ่นสองคนนะฮะ
เข้ามาขโมยมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านแต่พลังโซเชียลครับ
คนเห็นแชร์ไปคนเห็นแชร์ไป ผ่านไปแค่เจ็ดชั่วโมง
เอาไปจากตรงไหนมาจอดคืนให้ตรงนั้นเลย
นี่คือที่คลิปที่เขามีเป็นหลักฐานอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
มากเลยนะคุณนัทพงศ์ นี่แหละนะฮะพลังโซเชียล
ถ้าเราใช้ให้ถูกทางเนี่ยนะครับมันช่วยทำให้เกิดประโยชน์ได้
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะครับโพสต์คลิปผู้ชายสองคนนี้ ค่ะนี่
ไม่ได้เป็นคนดีนะมาขโมยมอเตอร์ไซค์จอดไว้หน้าบ้าน
ลงในกลุ่มของกินของใช้ส่งฟรีพฤกษาสาม
ในคลิปเนี่ยครับบันทึกพฤติการเอาไว้รูปร่างหน้าตาคนร้าย
ชัดเป๊ะ ชัดเป๊ะ ชาวเน็ตแชร์กันรัวๆเลยครับคุณผู้ชม
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวไปที่ร้านรุ่งแสง
ในหมู่บ้านพฤกษาสามอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ไปเจอกับคุณจูนอายุสามสิบแปดปีเธอเป็นคนโพสต์คลิปเธอเล่าบอกว่า
หกโมงเย็นเมื่อวานนี้จ้ะนะเธอจอดมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีดำ
หน้าบ้านแล้วแม่อันนี้อันนี้ไม่ดีครับคุณจูน
ลืมเสียบกุญแจไว้ โอ้เข้าแก๊ปเลย
เออนี่แหละฮะพอสองทุ่มได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วล่ะ
จากนั้นลูกสาวก็วิ่งหน้าตาตื่นบอกแม่แม่มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ของแม่ออกไปแล้วนะ
นั่น ตอนแรกคิดว่าน้องชายเป็นคนขี่ไปก็เลยโทรไปถามน้องชายบอก
เปล่าพี่ผมทำงานอยู่เอาแล้วล่ะเอาละนะ
ในใจตอนนั้นคิดว่าไม่ใช่แล้วโดนขโมยแน่ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจครับ
จากนั้นก็เอาคลิปไปโพสต์ขอความช่วยเหลือในกลุ่มมีคนแชร์ต่อกันเยอะมาก
หลังจากนั้นตีสองมีพลเมืองดีโทรมาบอกว่านี่นี่
เห็นคนร้ายนะที่ขโมยรถไปเดินผ่านหน้าร้านชำไป
อยู่แถวร้านของเธอนะครับเธอก็เลยออกมาดูที่หน้าร้าน
อ้าว มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ที่เดิมแล้วกุญแจกูเจอพร้อมสับเลย
ส่วนคนร้ายที่นำรถมาคืนนะครับอาจจะอยาก ตัวเองก่อเหตุใช่ไหม
อาจจะอยู่ในกลุ่มที่เอาคลิปไปโพสต์เนี่ย
เห็นตัวเองชัดเป๊ะอย่างนั้นนะดิก็เลยเอามาคืนครับ
เพราะว่าเอาเอาคลิปตรงนั้นนะคะลงในกลุ่มพฤกษาสาม
คนก็แชร์กันไปแชร์กันไปเยอะอะ อ่าแต่ผิดของเราด้วยแหละ
ก็คือเราเสียบกุญแจคาไว้มันถึงง่ายไง ไม่ได้เอาออก อ่า
เขาก็เดินแบบพิจารณากันไปกันมาแล้วแหละเดินทีนี้ไอ้ผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีขาวเขาก็บอกว่าเฮ้ย
เอา อ่า แล้วทีนี้เขาก็คล่อมรถ เขาก็คล่อมรถแล้วก็สตาร์ทรถไปเลย
พลเมืองดีเขาโทรมาบอกอ่าพี่พี่เดินออกมาดูสิหน้าหน้าร้านอะ
เพราะเมื่อกี้มันเดินไปอะเดินผ่านหน้าร้านหนูไปเมื่อกี้อืมอ่า
หนูก็เลยออกมาดูตรงจอก็จริงก็จอดอยู่ตรงเนี้ยอืม
จอดทิ้งไว้อย่างนี้เลย เสียบกุญแจคืนแล้วด้วย เรียบร้อยค่ะพี่
โอ้โหค่ะกลับมาอยู่ที่เดิมเรียบร้อยเลยอ่า
อย่าลืม อีกนะกุญแจน่ะเดี๋ยวจะ ไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้ครับ เออค่ะ ค่ะ